เขาก็ถามกลับไปยังคนขับรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้
ว่าทำไมยังกล้าย้อนคนอื่น
จากย้อนสอนแล้วยังกล้าย้อนถามคนอื่น
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันก่อนเลยนะครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปเหตุการณ์นี้
จริงนะรถคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ย
เขากำลังเพิดเพลินเจริญใจกับการฟังเพลง
ชอบแบบนี้ก็ชอบแบบนี้อะไรเพลงก็ร้องไงนะคุณนะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าไอ้แบบนี้แบบแท็กซี่สีชมพูเนี่ยไม่ชอบแน่นอน
กำลังฟังเพลงอยู่เพลินเห็นแท็กซี่สีชมพูคันนี้ขับสวนเลนมา
ก็เลยไม่ชอบเลยแบบนี้ เขาก็เลยต้องจอดใช่ไหม ค่ะ
เพราะมันไปไหนกันไม่ได้และรถอีกฝั่งมันก็ติด
แท็กซี่คันนี้ก็พยายามจะเบียดเข้าก็เบียดเข้าไม่ได้
คนขับรถที่ติดกล้องหน้ารถเลยตัดสินใจบีบแตรยาว
จังหวะนี้แหละครับก็ถามคนขับรถแท็กซี่
เลนมารู้ป่ะเนี่ย สวนเลนมารู้ไหมเนี่ย
ต้องถามหาน้ำใจ เดี๋ยวมึงดังแน่

รถแท็กซี่คนขับรถแท็กซี่ถาม แล้วน้ำใจเรามีไหม
คนขับรถคันนี้ที่ติดกล้องเขาเลยถาม
ไม่ต้องถามหาน้ำใจเลยเดี๋ยวดังแน่เดี๋ยวถ่ายไว้แบบนี้
แล้วคนขับรถแท็กซี่พูดไงไหมแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะ
คลิปมันตัดแค่นี้หลังจากนั้นยังไงต่อไม่รู้แหละ
รู้แต่ว่ารถแท็กซี่คันนี้พร้อมโชเฟอร์ดังเลยแหละ
เพราะว่าตอนนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วคนก็ถามโชเฟอร์แท็กซี่ว่า
ยังจะกล้าย้อนถามคนอื่นอีกเหรอ?